ต่อกันที่เหตุการณ์มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปร้องกับกองปราบว่าสามีเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
ตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่เจอครับ
เหตุการณ์นี้นะครับนางสาวปวริสาอภินันรัตนกุลอายุ สามสิบสี่ ปี
เดินทางไปร้องกับกองบังคับการปรับปรามเร่งรัดคดีที่นายวัญชาติ
พินันรัตนกุลอายุ สี่สิบสี่ ปี อดีตสามีของเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ก็บอกว่าอดีตสามีทำงานเป็นพนักงานที่บริษัทโรงพิมพ์แห่งหนึ่งแถวท่าดินแดง
แม้จะเลิกกันไปแล้วแต่ก็ติดต่อกันอยู่แล้วก็มีลูกต้องร่วมกันส่งเสียดูแลครับ
เมษายนที่ผ่านมาอดีตสามีหายตัวไปจากที่พักไม่สามารถติดต่อได้
ก็เข้าไปดูที่ห้องพักไม่มีทรัพย์สินใดสูญหาย
ทุกอย่างยังปกติไฟทีวียังเปิดอยู่
โทรศัพท์มือถือก็ยังอยู่มีเพียงแค่กุญแจห้องที่หายไป
รถจักรยานยนต์ก็จอดไว้อยู่ที่ด้านล่างหอพักนะครับ
หลังจากนั้นไปแจ้งความที่สนบุภารามวันที่สิบเก้าเมษายน
ตำรวจก็เก็บโทรศัพท์มือถือของนายวัญชาติไปตรวจสอบ
พบว่าสายสุดท้ายที่โทรเข้ามาคือเบอร์ของเพื่อน
ที่ต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
ตอนนี้ยังไม่ยอมเข้าให้ปากคำ
ตำรวจก็มีการออกหมายเรียกครั้งแรกไปแล้ว
ที่ผ่านมานั้นเธอได้โทรไปถามและพูดคุยถึงการหายตัวไป
แต่เพื่อนสามีก็พูดลักษณะไม่เต็มใจจะพูด
และที่ผ่านมาก็ไม่ทราบว่าทั้งสองคนนั้นมีเรื่องขัดแย้งกันหรือเปล่า
แต่มักจะออกไปดื่มเหล้าไปสังสรรค์ด้วยกัน
ขณะที่อดีตสามีก็เป็นคนติดการพนันฟุตบอลออนไลน์จนเป็นหนี้สิน
บอกด้วยว่าแม้จะเลิกกันไปแล้วและแยกกันอยู่นะครับ
แต่ว่าอดีตสามียังคงรักแล้วก็เป็นห่วงลูกมาก
เพราะว่าลูกนั้นเป็นเด็กพิเศษยังคอยส่งเสียดูแลกันมา
มักจะมีการวิดีโอคอลไปดูกันอย่างน้อยวันละครั้ง
ซึ่งก่อนเกิดเหตุ สิบห้า เมษายนก็มีการเข้าไปหาแม่ยาย
พร้อมกับบอกลูกชายว่าอยู่กับยายให้ทำตัวดีนะ
สีหน้าที่ค่อนข้างจะเศร้าเหมือนกันแล้วก็หายตัวไป

เพื่อให้เร่งรัดติดตามสามีเธอที่หายตัวไป
เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับ